นอกเหนือจากเครื่องดนตรีแล้วนะคะยังมีอีกหนึ่งคลิปที่
เธอเป็นสาวน้อยเผ่ากะเหลี่ยงจากอำเภอสังขละบุรี ก็โชว์พลังเสียงในเพลงพระราชาผู้ทรงธรรม
แสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระประมินมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
โดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ ช่างแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจเสมอมา
ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา

หากให้อธิบายเหตุผล นานา
คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้
เพราะท่านทำเพื่อคนไทย
ด้วยธรรมะของพระราชา
หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี
ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนัก
ไม่เคยพักจวบจนวันนี้
ฉันโชคดี
ที่แผ่นดินนี้
มีราชาผู้ทรงธรรม

นี่คือบทเพลงพระราชาผู้ทรงธรรม

เด็กสาวชาวกะเหลี่ยงอพยพจากพม่า
มาตั้งรกรากอยู่ในอำเภอสังขระบุรี

พระมหากรุณาธิคุณค่ะ

โด่งดังมาจากการร้องเพลง cover ใน ยูทูบ

ทำให้จัสมินได้รับการติดต่อจากสื่อ

ทั้งนี้นะคะเพลงพระราชาผู้ทรงธรรม
ขับร้องโดยศิลปินเบิร์ดทงชัยแมคอินไต

และหน่วยงานภาคเอกชนสนับสนุน
ให้จัดทำไว้เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม